สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะ
ข่าวแรกนะคะมาเริ่มต้นกันที่โครงการดีๆค่ะที่เป็นการเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ
แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งในงานนี้ค่ะเราก็ได้นางเอกสาวสุดสวยอย่างคิมเบอร์รี่มาร่วมกิจกรรมดีๆกันด้วยค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนะคะ
ภาครัฐและเอกชนค่ะจึงได้มีการจัดกิจกรรมดี
อย่างสายโลหิตสายใจ เจ็ดสิบ ปีใต้ร่มพระบารมีน้อมภักดีจอมราชัน
เพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคโลหิต
และเป็นการช่วยเหลือต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ค่ะ
โดยครั้งนี้นะคะได้นางเอกสาวคิมเบอร์รี่มาร่วมบริจาคเลือดในโครงการดีๆแบบนี้ด้วย
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ปลื้มใจค่ะ
ที่ได้มีส่วนร่วมทำบุญและก็ถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้ยังได้เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมโครงการ
สายโลหิตสายใจ เจ็ดสิบ ปีใต้ร่มพระบารมีน้อมภักดีจอมราชันกันเยอะๆด้วยค่ะ
การครองราชย์เจ็ดสิบปีพอดีเลยเนาะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คิมจะได้มาให้เลือดเป็นครั้งแรกด้วย

วันก่อนก็พักผ่อนเพียงพออะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมทำบุญกันนะคะ